คุณหนุ่มคุณหนุ่มเขาบอกของเขา ตั้งแต่วันนี้ในข่าวอะค่ะตั้งแต่เช้าก็คือคุณหนุ่มเขาได้พูดกับ เราไปแล้วว่าเขาจะมีการบอกกระดาษนะคะที่มีตัวเลขอยู่ด้านในที่แม่น้ำหนึ่งเนี่ยเคยเขียนให้พี่หนุ่มในรายการ อะเมย์ประกาศลูกจ้ะ
ออกเมื่อไหร่อะ อ๋อวันพุธ วันพุธ นี่ไป

แล้วทีนี้เนี่ยวันเมื่อวานพี่หนุ่มเขามีการบอกไปแล้วว่าเขาจะแจ้ง
แล้วก็ออกมาบอกแล้วว่าตอนหกโมงเย็นที่ผ่านมาในช่องของพี่หนุ่มเขาเนี่ยนะคะ
ก็เขาก็มีเลขโชว์ให้ดูเราไม่ต้องพูดเราแค่ให้ดูแค่นี้พอเนอะ

ก็ตามที่หลายคนแบบว่าถามกันมาว่าคือเลขไหนอะไรอย่างนี้ค่ะ

แต่พี่หนุ่มบอกเอาไว้ตั้งแต่แรกแล้วนะคะ

ออกไปแล้วถูกก็โชคดีไป

เพราะว่าจริงเขาก็ไม่ได้ตั้งใจที่แบบอยากจะนั่งมาเป่าประกาศ

ดังนั้นพี่หนุ่มเขาก็บอกไปนะคะ

แต่ถ้าไม่ถูกพี่หนุ่มบอกอย่าว่ากันนะจ๊ะ

ฮะทัน ทันไหม

เรียกอัปมงคลเอาจริง
สิบสาม คราวที่แล้วฉันก็ซื้อ มันอาจจะถูกก็ได้ไม่แน่หรอกอะเดี๋ยวว่ากัน